คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์คนถูกแทงเสียชีวิตเหมือนกัน
ครับแต่คราวนี้ถูกแทงอยู่ที่หน้าห้องน้ำนะคะแล้วสภาพก็คือเลือดเนี่ยไหลนองไปหมดเลยค่ะ
เขาบอกว่าปมเหตุมาจากเรื่องของการทวงรถจักรยาน ทวงรถจักรยานค่ะทวงรถจักรยาน
คุณผู้ชมลองดูที่เกิดเหตุก่อนนะคะตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นประตูทางเข้าในห้องน้ำสาราประชาคมหมู่บ้าน
ที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
พบศพของนายสุบินทัพสมุทรหรือในไก่อายุห้าสิบแปดปี
มีแผลที่หน้าแล้วก็ที่ศีรษะห้าแผลด้วยกัน
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกถึงเจ็ดชั่วโมงแล้วนะคะ
ตรงกองเลือดของคนตายเนี่ยมีรอยรองเท้าอยู่ด้วย
แล้วก็มีพระเครื่องที่คิดว่าน่าจะเป็นของผู้ตายตกอยู่ที่หน้าห้องน้ำด้วย
ส่วนที่ลานปูนในสาราประชาคมมีมีดปลายแหลมตกอยู่หนึ่งเล่มค่ะ
เราได้คุยกับพี่สาวคนตายนะเขาบอกว่านายสุบินคนตายเนี่ย
ประกอบอาชีพก่อสร้าง พอเลิกงานตกเย็นปุ๊บก็จะมานั่งดื่มเหล้ากับแก๊งเพื่อนๆละ
เชื่อว่าสาเหตุที่น้องชายถูกฆ่าน่าจะเป็นเรื่องการทวงค่าแรงกันค่ะ
เขามีปัญหากันอยู่เรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้
กับคนนี้เห็นว่างั้นนะ

อืม ต้องถึงขั้น

คน รู้อยู่มันก็เสพยาเนอะอืม

ทีนี้ชุดสืบสวนสพโพธารามก็เลยไปหานายธวัฒน์คนที่ผู้ตายไปทวงค่าแรงอะค่ะ
นายธวัฒน์วงเปียหรือว่านายอู๊ดนะคะ
ไปถึงเนี่ยอ้าวเจอรองเท้าเปื้อนเลือด

ในเมื่อที่เกิดเหตุก็มีรอยรองเท้าเปื้อนเลือดด้วยก็เลย

อู๊ดยอมรับสารภาพเลยว่าเขานี่แหละเป็นคนทำ

ตำรวจก็เลยไปคุมตัวนายคาวีมาด้วย

ทวงรถจักรยานที่ให้นายสุบินยืมไปใช้
ถามว่าทำไมถึงมาทวงจักรยานเราตอนห้าทุ่ม
โกรธที่นายสุบินมาทวงค่าแรงจากเขาก่อน

มาบอกว่าเขาค้างค่าแรงสองวันสามวัน

ทีนี้พอจังหวะจะไปทวงจักรยานนะคะ

ก็เลยเอามีดพกยาวหกนิ้วที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ย
ตีเข้าไปที่หน้าคนตายประมาณสามถึงสี่ครั้ง
แล้วก็ลากเขาออกไปหน้าห้องนะคะ

ทำร้ายต่อด้วยการเตะคนตาย
แล้วก็เอารถจักรยานของคนตายหลบหนีไปค่ะ
ทีนี้เราไปดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยว่ามันสอดคล้องกับเรื่องที่เขารับสารภาพกับตำรวจเอาไว้ไหม
กล้องวงจรปิดตอนห้าทุ่มสองนาทีนะห่างจากจุดเกิดเหตุ

นี่เป็นจังหวะที่อู๊ดกับเบสสองคนขี่รถเข้าไปหาในไก่นะคะ

หลังจากนั้นขากลับห้าทุ่มสิบเจ็ดนาทีค่ะ
จะเห็นว่าขาไปขี่มอเตอร์ไซค์ขากลับ ปั่นจักรยานนะคะ

นี่เห็นไหมจักรยานหนึ่งคันแล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันตามกันมา
ก็ตรงกับพฤติการที่ให้การเอาไว้เลยว่าเขาไปทวงจักรยานจริง
ทีนี้เราได้คุยกับแม่ของนายธวัฒน์ค่ะ
แม่ของนายอู๋ก็บอกว่าก็รู้ว่าลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อน
วันเกิดเหตุลูกเมามากขาดสติแม่ห้ามแล้วนะ
เตือนแล้วว่าอย่าไปอย่าไปหาในไก่
ถึงขั้นพูดว่าให้แม่ไหว้ก็ได้อย่าไปเลย
แต่แม่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเบสมันมารับลูกแม่ไปตอนไหน
ตำรวจมาเชิญตัวลูกไปสอบสวนแล้วอะค่ะ อ่า ก็มาจับตรงนี้เลย ป้าก็อยู่ข้างนอก แสดงว่าหลังจากก่อเหตุแล้วเขากลับมาคือตัวพี่ เองเขาก็ไม่รู้ว่า อืม ไม่รู้ว่าไก่ตาย
เขาถามไปเยี่ยมเอาข้าวไปให้ เขาบอกว่าแม่ได้ไปหาไก่ไหม
ไก่เป็นไงอ้าวอู๊ดไม่รู้เหรอว่าไก่ตายเขาบอกฮะตายเลยเหรอ แต่อู๊ดก็บอกว่าพี่อู๊ดก็บอกว่าคือทำร้ายเฉยๆไม่ได้คิดว่าถึงขั้นตาย อืมเขาคงว่าจะไม่ตายนะ ทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
บอกว่าอู๊ดอะเวลากินเหล้าแล้วเมาก็ชอบหาเรื่องคนไปทั่ว
เคยก่อเหตุแทงชาวเมียนมาร์มารอบนึงแล้วนะ
แต่ตอนนั้นผู้เสียหายเขาไม่เอาเรื่องเพราะว่าเคลียร์กันได้

เคยถูกจับคดีเสพยาเสพติดด้วย

ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็แจ้งข้อหาทั้งคู่คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธมีดนะคะ
หลังจากนั้นก็นำตัวไปขออำนาจฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรีพรุ่งนี้ค่ะ